คุณผู้ชมคะเรื่องนี้คุณผู้ชมอาจจะตามข่าวกันไป
ตั้งแต่ช่วงกลางวันเพราะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสาย
เดี๋ยวเราสรุปแล้วก็ดูความคืบหน้าให้
เพราะว่าเป็นหนึ่งในข่าวที่ถูกพูดถึงเยอะในวันนี้
เหตุการณ์ที่เครนถล่มลงมาแล้วก็ไปทับบ้านเช่า

แล้วเหตุการณ์นี้เสียชีวิตหนึ่งนะคะ

ที่พื้นเนี่ยค่ะขออภัยที่จะต้องเบลอภาพ
คือเป็นชิ้นส่วนของผู้เสียชีวิต
เด็นออกมาแบบนี้แล้วอยู่ที่พื้นค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณถนนรัตนราชหมู่หนึ่ง
ตำบลบางบ่ออำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นห้องเช่าอะนะคะแล้วเครนพังถล่มใส่
ตรงนี้มันจะมีอยู่สิบห้าห้อง
ห้องที่ได้รับความเสียหายคือห้องที่สิบสามและห้องที่สิบสี่
บาดเจ็บสามรายนะคะก็คือคนที่อยู่ในห้องเช่าที่สิบสาม
ทีนี้ค่ะคนที่บาดเจ็บที่อยู่ในห้องเช่าเนี่ย

เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลนำส่งโรงพยาบาลบางบ่อนะคะ
แล้วอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าพื้นถนนหน้าห้องพัก
เจ้าหน้าที่พบชิ้นส่วนมนุษย์ กระจายเกลื่อนพื้นค่ะ
ต้องนำผ้าขาวเห็นไหมคะมาปิดเอาไว้
ป้องกันคนที่จะอาจจะไปเดินผ่านหรืออะไรแบบนี้นะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเฉลิมจำนง
มีอาชีพขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง
ตอนเกิดเหตุเดินออกไปซื้อของแล้วกำลังกลับเข้าห้อง
จังหวะที่กำลังกลับเข้าห้องค่ะคุณผู้ชมเครนถล่มลงมา

จริงแล้วก็ทับจนเสียชีวิต
ส่วนคนเจ็บค่ะในเอี่ยมอายุ๒๒
เขาบอกว่าเขากับแฟนสาวเนี่ยเพิ่งออกกะมาจากการทำงาน
เมื่อช่วงสายมานอนพักกันอยู่ในห้อง
คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ
หลังเกิดเหตุตัวในเอี่ยมกับแฟนถูกซากหลังคา
หล่นทับพากันวิ่งหนีตายออกมาด้านนอก
ส่วนแม่ค้าขายส้มตำที่อยู่ใกล้

บอกว่าได้ยินเสียงเหล็กลั่นไม่กี่วินาทีแล้วมันโครมเลยค่ะ
ตอนเกิดเหตุยังมีคนอยู่ในห้องอื่นเยอะมาก
เขาก็พากันวิ่งหนีตายออกมาจากห้องพัก

ส่วนคนขับรถเครนค่ะก็ได้รับบาดเจ็บที่แขนนะคะ
นายสิริราชบอกว่าตอนที่ขึ้นไปขับเครน
เตรียมยกของในไซส์งานก่อสร้างครับ
จังหวะหันเครนมาทางห้องเช่า
เครนหักโค้นค่ะคือมันหักจากฐานรากด้านล่าง
แล้วเอ็นลงมาทางห้องเช่า
ตัวนายสิริราชบอกว่าผมเนี่ยกระเด็นตกลงมาจากเครนก็เลยบาดเจ็บเล็กน้อย ที่มันเกิดเหตุยังไงเกิดเกิดได้ยังไง
ครับน่าจะเป็น ดินยุบหรือไงอยู่ดีมันก็สวิงมันมันเหมือนมันจะเป็นแรงเหวี่ยงครับแรงเหวี่ยงมาปุ๊บ พอมันหมุนปุ๊บ มันก็ ครับมันลงหลังเลย ล้ม
ผู้กำกับสพบางบ่อบอกว่าจากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ

การก่อสร้างคอนโดมิเนียมพักอาศัยสูงห้าชั้น
ถามว่าเขาขออนุญาตถูกต้องไหม
ผู้กำกับสพบางบ่อบอกว่าการก่อสร้างเนี่ย
เขาขออนุญาตอย่างถูกต้องนะคะ

แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องสั่งให้ตำรวจ
บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลยค่ะ
ต้องหาสาเหตุของเหตุการณ์นี้

เรียกวิศวกรที่คุมงานก่อสร้าง
ไปสอบปากคำนะคะที่สพบางบ่อค่ะ

แต่ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นก็ต้องไปดูว่ามันเกิดจากอะไร
ซึ่งระหว่างการทำงานหรือว่าปฏิบัติงาน
ต้องมีคนควบคุมอีกทีดูแลด้วยหรือเปล่านะคะ